หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกลับมาติดตามข่าวที่สังคมตั้งคำถามว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
สองประเด็นใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การแก้เกรดในโรงแรม

ไม่ได้แก้ในโรงเรียนนะฮะอันนี้ไปแก้เกรดกันในโรงแรมนะครับ
และอีกเรื่องหนึ่งกรณีเด็กชายสองคนถูกจับมัดไว้กับต้นไม้ใหญ่
แล้วก็ใช้ไม้เรียวเขี้ยนเพื่อเป็นการลงโทษ

แล้วตอนนี้สังคมอยากจะตรวจสอบสองเรื่องนี้นะครับ
ดูเรื่องของแก้เกรดในโรงแรมกันก่อนแล้วกันนะคะ
เป็นเรื่องราวที่นักศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ในวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

บอกว่าตัวเธอเองติดมศอีกห้าคะแนนเท่านั้นเองก็จะจบนะคะ

เดี๋ยวครูไปรับเดี๋ยวจะพาไปแก้เกร็ด

หนีรอดออกมาได้แล้วก็แจ้งความนะคะ
นักศึกษาสาวคนนี้เข้าไปแจ้งความกับตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ให้ดำเนินคดีกับอาจารย์ของวิทยาลัยหน่อย
อายุห้าสิบแปดปีแล้วนะคะ
อาจารย์คนนี้หลอกทำอนาจารย์ด้วยการพาเธอเข้าโรงแรม
ที่มาที่ไปทำไมถึงได้หลอกพาไปเข้าโรงแรมแบบนี้
ก็คือนักศึกษาคนนี้คือผลการเรียนไม่ค่อยดีเท่าไหร่

คะแนนเองก็ต้องปรึกษากับอาจารย์เจ้าของวิชาสิครับ

ผ่านถึงเรื่องของการจบชั้นปีที่สองด้วย

บอกแบบนี้อาจารย์ก็ได้ได้อาจารย์ตอบตกลงนะคะ
อาจารย์นัดบอกให้ไปรอที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ตัวเมืองพระนครศรีอายุทยา
ตอนช่วงนั้นเธอให้เพื่อนไปส่งนะ

ขับรถมาเป็นรถเก๋งจอดรับแล้วก็ออกไป

ขับวนไปวนมาไม่ถึงที่หมาย
แล้วก็ไม่ได้บอกสักทีว่าจะแก้ยังไงเกรด
และจะไปแก้กันที่ไหนเกรดเนี่ย

อาจารย์ก็มีอาการพูดจานลวนลาม

พูดจาในลักษณะของเชิงชู้สาวนะคะ
และเอามือมาลูบมาคลำที่แขนที่ขาของเธอด้วย

ใช่ค่ะเป็นภาพที่เธอแอบถ่ายไว้นะคะ
ตอนนั้นรู้สึกกังวลใจแล้ว

และเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่เลย

อาจารย์รูปไปมาตามแขนตามขา
แล้วก็พูดหวานล้อมขอมีเพศสัมพันธ
อาจารย์บอกว่านี่แหละเดี๋ยวจะให้อีกห้าคะแนน

เธอก็เลยหวานล้อมกลับอาจารย์ไปส่งหนูที่บ้านหน่อย

หวานล้อมไปต่างนานาบ้านก็อยู่ไม่ไกล
อยู่อำเภอวังน้อยอาจารย์ก็ไปเหมือนกันนะ

อีกนิดเดียวก่อนจะถึงหน้าบ้านเนี่ย

ก็คือหวานล้อมเป็นการว่าไปที่บ้านเถอะ
อาจารย์ก็เข้าใจว่าไปมีอะไรกันที่บ้าน

แต่สรุปสุดท้ายพอไปถึงที่หน้าบ้าน
อาจารย์ไปเห็นว่ามีคนอยู่ในบ้าน

ไปที่โรงแรมพาเธอเข้าโรงแรมม่านรูดค่ะ

แล้วเขาบอกไปบ้านคุณก่อนแล้วเขา
ก็แบบยังไงอะเขาก็ไปบ้านหนูหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปบ้านหนูทำไมอะหนูก็แบบหนูก็ไปนั่งกับเขาแบบนั้นอะเขาก็ชวนคุย
แบบก็ไม่มีอะไรหรอกครับแต่ก็แบบก็ชวนคุยชวนนู่น
ชวนนี่จนแบบหนูก็หนูก็คุยกับเพื่อนตลอดทางอะ

เหมือนเขาจะเอาหนูอะ แต่คือแบบ

แล้วสรุปก็คือได้พาไปที่โรงแรมไหม?

ได้พาเข้าไปข้างในไหมหรือว่า

เขาก็แบบชวนหนูเข้าห้องเข้าห้องตลอดเลยหนูก็บอกว่าอาจารย์อย่าพึ่งนะคะอาจารย์อย่าพึ่งหนู
ก็วิ่งออกมาแบบก็ไม่ได้บอกกับใครหนูก็วิ่งไปเลย
หนูก็โทรหาเพื่อนพอโทรหาเพื่อนว่าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย อืม

เขาก็กลัวคนอื่นเขาเห็น อันนี้เขาเป็น

ใช่ค่ะ อาจารย์เลยอะ เขาก็แบบ หนูไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบเนี้ย หนูหนูฟัง
คือพฤติกรรมของเขาลักษณะเหมือนจะ
ให้เรามีเพศสัมพันธ์โดยการแลกเกรด ใช่

ถ้าไม่มีเขาก็ไม่ให้เกรดหนูเขาพูดทำนองนี้ค่ะ

อันนี้ก็เป็นอาจารย์ของเราเลยใช่ไหม

แต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นอนาจารย์แล้วค่ะนะฮะ
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอเอาตัวรอดออกมาได้ยังไง
บอกว่าเมื่ออาจารย์ขับรถมาถึงหน้าโรงแรม

เลี้ยวรถเข้าโรงแรมม่านรูดทันที
ก่อนที่อาจารย์จะลงไปติดต่อขอเปิดห้อง
ตอนนั้นแหละฮะเห็นท่าไม่ดีฮะเลยวิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากพนักงานโรงแรม
แล้วก็โทรให้เพื่อนมารับหน้าโรงแรม
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีอาจารย์คนนี้
โดยยืนยันจะไม่ยอมความและจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
และในระหว่างที่นักศึกษาสาวรายนี้นั่งรถไปกับอาจารย์ตลอดระยะเวลาทั้งหมด
เธอก็แอบถ่ายภาพก็ได้ภาพมาเป็นหลักฐานอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
รวมทั้งมีการอัดคลิปเสียง
เสียงสำคัญคุยอะไรกันบนรถบ้าง

มันเร้าใจอาจารย์มากเลยนะคะ เออ

จริงเนี่ย ฮะ แล้วเด็กอะไร
คุณถูกใจ ถูกใจด้วย อ๋อ
อาจารย์ชอบฟังงั้น เออ
พูดตรงๆเนี่ย แม้แต่
กล้งแย่คุณเรื่อยเหรอ หนูก็คิดว่าจะไม่คิดอะไรอะค่ะ หนูก็นัก เอ้า

หนูก็นักเรียนนะ ประโยคสุดท้ายหนูก็
จริงหนูก็ลูกศิษย์อาจารย์นั่นแหละ

โดยเฉพาะข้อกฎหมายนะครับ

มาสอบสวนโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ